ส่วนนี้เป็นอุบัติเหตุค่ะที่กระบี่นะคะมีหนุ่มขี่บิ๊กไบค์
ก็คือบิ๊กไบค์ยังไงมันก็ใช้ความเร็วระดับหนึ่งอยู่แล้ว แล้วปรากฏว่าไปเจอตรงส่วนที่มันเหมือนเป็นน้ำมันเครื่องหรืออะไรสักอย่างหนึ่งใช่
ทำให้ถนนลื่น อ่าทีนี้เขาก็เสียหลัก บนพื้นถนนเหรอ
พอเขาเสียหลักเขาไปถูกรถเก่งที่วิ่งสวนมาชนเสียชีวิตคาที่เลย
ช่วงเวลาประมาณสิบนาฬิกาของวันนี้ค่ะ ร้อยตำรวจเอกวีระทองอินรองสารวัตรสอบสวนสภ.ลำทับจังหวัดกระบี่
ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกรถชนเสียชีวิตหนึ่งรายบนถนนสายลำทับบางขันหมู่หก

หลังรับแจ้งค่ะก็เลยเดินทางไปตรวจสอบ
พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยอมรินใต้
ที่เกิดเหตุพบร่างผู้เสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่กลางถนนนะคะ
ทั้งที่ยังสวมหมวกกันน็อกอยู่อะค่ะ
คือนายสุธิวัฒน์มโนสารอายุ ยี่สิบหก ปี
อยู่บ้านเลขที่สองร้อยยี่สิบแปดหมู่สามตำบลลำทับ

โอ้โหพอเห็นศพนี่กั้นน้ำตาไม่อยู่นะคะ

แม่แม่เป็นลม แม่เป็นลมหลับอยู่ที่บ้าน
บอกหมอด้วย
มันเป็นเหตุฉุกเฉินจริงมันไม่มีใครคาดคิดจริงนะคะ
ห่างไปจากจุดที่พบผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ทะเบียนกไก่ต่อเต่าห้าแปดหกหกกระบี่จอดขวางถนน
สภาพคือหน้ารถพังยับอะ
ห่างไปประมาณสิบเมตรก็เจอบิ๊กไบท์ค่ะ
สบศสามสามเจ็ดสี่ สงขลา
ก็เนี่ยสภาพก็พังเสียหายทั้งคันนะคะ
จากการสอบสวนคนขับรถเก๋งค่ะ

ซึ่งเดินทางไปรอให้การกับตำรวจที่สภ.ลำทับก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำศพส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลลำทับ
ให้ญาติกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ
จากการสอบถามพยานพยานที่เขาเห็นเหตุการณ์

ก่อนเกิดเหตุผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านพร้อมเพื่อนอีกสาม

น่าจะไปเที่ยวน้ำตกในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้ง
รถผู้ตายเนี่ยเสียหลักล้มลง

กั้นทางโค้งข้างทางเนี่ยค่ะ
จากนั้นคือกระเด็นมามาชนเข้ากับรถเก๋งที่ขับสวนมาอย่างจังศีรษะกระแทกอย่างแรง
เสียชีวิตค่ะที่ตำรวจก็ตรวจบนพื้นถนนเนี่ย
ปรากฏว่าไปเจอคราบน้ำมันนะคะที่บอกว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้รถผู้ตายเนี่ย
เสียหลักแล้วล้มลงซึ่งเบื้องต้นจะสอบปากคำคนขับรถเก๋งอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม นี่ถ้าเกิดว่าสมมุติเขาไม่ได้บังเอิญไปโดนรถเก๋งมาชนอะ
อาจจะยังรอดนะพี่ปอเพราะอะไรเพราะเขาใส่หมวกกันน็อกเนอะ